ดาราสาวพอดังมากคุณผู้ชม
พูดชื่อปั๊บรู้ปั๊บรู้ปุ๊บเลยค่ะคุณผู้ชม

คนนี้สวยเซ็กซี่นะคะนิสัยดี

นักกีฬาก็มีดังมากด้วยนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อสี่ห้าเดือนที่แล้วเนี่ย
เพิ่งไปยินดีกับแฟนตัวเล็กเป็นไฮโซด้วย

แต่ว่าล่าสุดลือกันให้แซ่ดว่าเลิกกันแล้วค่ะ

ก็มีหนุ่มคนใหม่มาจีบเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
ถ้าอยากรู้ว่าเป็นใครก็ใบก็ทายกันมานะคะ
แต่ว่าพูดชื่อปุ๊บรู้จักปั๊บนะคะ
ดาราสาวพรมีกี่คนนะคะเชอรี่
ก็ไม่กี่คนหรอกในวงการนี้